คุณผู้ชมช่วงนี้เราจะพาไปดูคลิปหนึ่งนะ
เขามีคนถ่ายหนุ่มคนหนึ่งเขาแว้น
เขาแว้นโฉบไปโฉบมาทำเท่เหมือนจะโชว์เหมือนจะโชว์
แต่ว่าแน่นอนนะฮะจุดจบของสายแว้นที่ชอบทำอะไรแบบนี้

เนี่ยฮะมัวแต่มองขวาไงว่าจะบิดโชว์เขาไงสาวเขาถ่ายภาพอยู่ทางขวาไง
หันไปอ้าวฟุตบาท
ดีแค่ไหนไม่ตก สะพานไปดีแค่ไหนไม่ตกสะพานไป ล้มคว่ำเลยใช่ไหมนั่นน่ะ

ใช่ค่ะคือมันผิดไปหมดเลยค่ะ

ขับขี่ก็หวาดเสียวเบิ้ลเครื่องโชว์
มองทางอันตรายไม่สวมหมวก

เป็นความประมาทในการขับขี่สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ
เขาก็เจ็บด้วยนะไม่ใช่เบาเลยนะ

ซ้ายไปทีขวาไปทีแล้วก็แป้นอย่างนี้ฮะ
ขับสายไปมาเหมือนเชี่ยวชาญมาก

แล้วก็คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย
ส่วนใหญ่ก็ขำบางคนก็เป็นห่วงบางคนก็บอกว่าคนถ่ายคลิปน่าจะเป็นสาวแหละ
เจ้าตัวก็เลยขับโชว์อย่างนั้นคงจะเห็นแล้วผู้หญิงถ่ายอยู่
เลยอยากโชว์ครับบางคนก็บอกว่าโอ้เสียดายสะพานจังเลยมันพังหรือเปล่าอะไร
ชาวเน็ตเขาก็แบบว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยังไงก็เอาคลิปนี้มาเตือนแล้วกันขับรถต้องระวังอย่าประมาทนะครับ
อันตรายมันเกิดขึ้น ได้ทุกเมื่อ เลย อยากให้ วัยรุ่งวัยรุ่นน่ะดูเอาไว้อะขับกลางคืนขี่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะมัน อันตราย จริงๆแล้วคุณไม่สวมหมวกกันน็อก ไอ้ลักษณะอุบัติเหตุแบบเมื่อสักครู่เนี้ยถ้าหัวฟาดอะ ไม่เหลือจริงๆนะคะใช่ ครับ อืม โอ้ หนักเลย